อะไรชุดก็ไม่มี ไม่ ได้ผมไม่รู้ ก็ผมทำงานชุดนอกเครื่องแบบก็ยัง ได้ เชิญ

กล้วยของหลวงใส่กุญแจมือ ไปไปให้มันนั่งอยู่เรื่องกันละอยากดูอะไรเดี๋ยวพี่ดูเลย เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญครับ
คุณกุญแจมือไหม เอ้าพี่สั่งได้ไงอะพี่ไก่เนี่ย ผมเป็นเจ้าพนักงานตำรวจนะคุณแสดงตัวให้คุณรู้ ตอนนี้ คุณไม่รู้ เดี๋ยวคุณคุณผม จะแสดงให้คุณดู แล้ว บัตรอะ บัตรอยู่ไหน เอาบัตรมาเอาบัตรมา เอาบัตรมา
เดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณดูแต่ผมเชิญคุณไปที่ด่านก่อน อ่า
คุณฟังนะที่ผมมาเชิญคุณตอนนี้ ผมทำอะไร
คือคุณเตะกวยซึ่งเจ้าพนักงานตำรวจทุกคนเห็น
ว่าคุณกำลังและ มาเตะ มวย ไม่เตะยังไง ผมไม่ เตะเลย ผมไม่เตะเลย มันเซมันโดนเฉยๆผมไม่เตะ อ้าวคุณตาม เตะที่ไหน
อ้าวไปไปเลย เอาหลักฐานมา ไปเชิญ เดี๋ยวพี่อยากดูแลพี่
อะทำได้ไงก็ผมเซไงผมเซเมื่อกี้ ไปนู่น ผมเซผม

ไหม อะไรทำอะไร แล้วทำอะไร เป็นไรไหม ทำร้ายตำรวจด้วยนะครับ ชุดสืบสวนนะครับ